เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับวันนี้ตำรวจคุมตัวในโสดนะฮะ
หลานชายที่ฆ่าอาตัวเองแล้วเอาศพไปยัดเมนที่สุสานแถวบ้าน
เอาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พ่อของในโสดผู้ต้องหาซึ่งก็คือพี่ชายของผู้ตายเนี่ย
แค้นลูกชายตัวเองมาก อืม
เตรียมเหล็กเอาไว้บอกว่ากะจะฟาดลูกชายให้ตายเลยนะ ค่ะ

ไอ้

นี่เป็นท่อ
แค้นเหล็กเอาไว้บอกว่ากะจะฟาดลูกชายให้ตายเลยนะ
มาเชื่อมไงวะอันนี้นะ มันเป็นท่อนะลูก
มันเสียใจที่สุด
Hei kiêm lĕ cơm đi hay đau bụng luôn à?
แค้นเหล็กเอาไว้บอกว่ากะจะฟาดลูกชายให้ตายเลยนะ
ไหนมันเป็นไปแล้ว อืม คิดทับได้อย่างโทษ ต้มน้ำประกอบเลี้ยง
ทุกอย่างประกาศนะฮะยังมันมี
ประกาศแม่หายังมีปัญญาให้เป็นเป้าเพียงประกาศหายังมีปัญญาเข้า
คนเอาเข้าประกันอย่างที่ประคิดเลยกะ ฮะหายยังมีปัญญาเอาพิษเข้าประกันประกงประกันอะ นะคนกูที่ตายไปแล้วกูพิมพ์มาได้
นี่ฮะ คือนอกจากพ่อของผู้ต้องหาแล้วเนี่ย
ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้คือลูกสาวผู้ตายนะครับตำรวจ
ก็ต้องช่วยกันล็อกเอาไว้นะฮะ พ่อนี่บอกว่าไปทำเขาได้ยังไงเนี่ยอา
ตัวเองเนี่ย เวลามีปัญหามีขดงคดีอะไรเนี่ยติดยา
เสพติดเนี่ยอาเขาไปช่วยประกันให้ตลอดอะ ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลี้ยงดู
อย่างดีให้ข้าวให้น้ำดูแลค่ะก็เป็นอาหลานแท้
นี่พ่อจะเข้าห้องเก็บของจะเอาเหล็กมาฟาดนะฮะ ส่วนลูกสาวของผู้ตายนี่ก็จะ
กะจะเข้าไปหาผู้ต้องหาเลยฮะ ค่ะ ญาติญาติก็ต้อง
ดึงเอาไว้นะครับ วันนี้ตำรวจ ที่จังหวัดเชียงใหม่
นะฮะสพแม่กาที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ คุมตัวนาย
นินใหม่ปาอายุสามสิบห้าปีหรือว่าในโสด ผู้ต้องหาที่ลงมือฆ่า
อาแท้คือนางอาคอนสมคำอายุห้าสิบเก้า ไปทำแผนประ
กอบคำรับสารภาพนะครับ ก็คือที่บ้านของอานี่แหละนะฮะที่ตะบนโปงทุ่ง
อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในเหรียญพี่ชายผู้ตายพ่อของใน
โสดก็อย่างภาพที่เห็นครับ คือโกรธแค้นลูกชายตัวเองมาก มา
ฆ่าน้องสาวตัวเองซึ่งคืออาแท้ๆที่คอยช่วยเหลือดูแลมาตลอด ส่วน
นางสาววนิดานะฮะใกล้กันเลยนะครับยืน
อยู่ไม่ไกลกันนางสาววนิดานี่เป็นลูกสาวผู้ตายนี่
เธอก็โกรธแค้นมาก ญาติญาติก็ต้องมาช่วยกันรั้งตัวไว้
รวจก็ต้องมาบอกให้ใจเย็น นี่นะฮะ การทำแผนวัน
นี้เริ่มขึ้นตอนสิบโมงเช้าครับตำรวจสพแม่กา
คุมตัวในโสดนะครับ มาจากสถานีตำรวจมาที่บ้านที่เกิดเหตุนะฮะ นี่เตรียมกำลังเจ้า
ที่กันมาเนี่ยฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งตำรวจด้วย
ยี่สิบกว่าคนได้นะครับคือเตรียมตัว
กว่าจะมาถึงบ้านก็ประมาณสิบโมงเช้าครับภูมิกับ
กลัวว่าจะมีชาวบ้านกับครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวมากันเยอะแล้วจะเอาไม่อยู่
จะเกิดการประชาธรรมเกิดขึ้น คือพอมาถึงเนี่ยฮะ โอ้โหปรากฏว่า
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยรวมทางญาติผู้ตายด้วยมากันเนี่ย
ก็เป็นร่วมสามสิบคนแล้วอะ บอกต้องการมาดูหน้าในโสดหน่อย
ความจริงก็เคยเห็นหน้ากันอยู่นี่แหละ แต่หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ย นะคะ
จะพามาทำแผนบอกขอมาดูด้วยตาตัวเองหน่อย นี่ฮะ
ต้องใช้กำลังคุมกันอย่างแน่นหนานะครับจุดแรกที่ทำแผนนะครับ
ท่านผู้ชมครับทำหลายจุดนะครับค่อยไล่ไปนะฮะ
จากจุดแรกไปถึงจุดที่เมนสุสานแถวบ้านนะครับ จุดแรกเป็นทางเดินจุดที่ในโสด
ที่รับสารภาพกับตำรวจในตอนแรกนะ คือตอนแรกอะเขาสารภาพเขาบอกว่าเห็นอาเป็นปีศาจ ค่ะ
แล้วหลอนยา ด้วยความที่ติดยาเสพติดมานานนะคะ เมื่อวานตื่นเช้ามา
นักข่าวไปถามบอกผมไม่ได้ทำ ถ้าพี่ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะมีภาพผ่านระบบดาวเทียมจะส่งมาให้ดู ใช่
เนี่ยกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ แต่ตำรวจบอกยึดคำให้การคำสารภาพครั้งแรกฮะ
ก็พามาทำแผนนะครับจุดนี้ในโสดบอกว่าเจอนางอาคอนผู้ตายที่เป็นอาเนี่ยนะ
แล้วก็ทำร้ายจนสลบที่บอกว่านางอาคอนเขาบอกว่าลูกเขาโทรมาใช่ไหม
ค่ะ บอกไม่สบายแล้วก็บอกน้องสาวที่ไปหาปลาด้วยกันบอกเดี๋ยวกลับก่อน
กลับมาเจอในโสดเนี่ยในโสดบอกเห็นหน้าตัวเองเห็นหน้าอาตัวเองเป็นปีศาจนะ
จุดนี้ในเหรียญนะฮะก็ยังพุ่งเข้ามาด้วยนะครับ
มาด่าทอลูกชายด้วยนะฮะ นี่ค่ะ ตามไปทุกจุดนะฮะ พ่อของผู้ต้องหา บอกว่าแค้นมากบอกอยากจะเอาให้ตาย
ช่วงที่ตำรวจกำลังนำตัวในโสดไปอีกจุดหนึ่งเพราะจุดที่บ้านนี่คือจุดที่ทำร้ายอา
ใช่ค่ะ นะเดี๋ยวจะมีช่วงที่เป็นช่วงเอาศพไปยัดถังอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ

ตะโกนใส่พ่อบอกพ่อไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์พ่อจะรู้ได้ไง

ตายไปที่นี่มันได้เข้าบ้านเล็บขาดเลยให้ตายไป เออให้จะฆ่าที่ไรนะ แต่บอกป้อ ใช่ป้อผมถามป้อแม่แต่ว่ะ ตายไป เข้าไป ไอ้จึง เอาเตรียม
คือวันสองวันหลังมานี้เนี่ยในโสดก็พูดตลอดว่าตัวเองไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่ก็เถียงกลับบอกไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ทำนะคะ

ทำแผนอยู่สักสามสิบนาทีนะครับทุกผู้ชมครับที่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยไล่กันอีกทีนะฮะ
ลักษณะของการก่อเหตุต่างที่ในโสด

จุดแรกเป็นจุดทางเดินในโสดบอกว่าเย็นวันที่ยี่สิบสองธันวาคม
ตอนนั้นกำลังนั่งอยู่ที่แคร่ข้างบ้าน
แล้วเห็นนางอาคอนที่เป็นอาเนี่ยเดินกลับมาจากการไปตกปลา
วันนั้นเนี่ยหลอนยาเสพติดเสพยาบ้าไปหลายเม็ด
เห็นนางอาคอนเนี่ยเป็นปีศาจ ก็เลยตรงเข้าไปชกจนล้มลง
แล้วนางอาคอนก็สลบอยู่ที่พื้น
จากนั้นก็เป็นจุดที่สองนะครับ
จุดที่สองที่ในโสดบอกกับตำรวจเนี่ย
เป็นจุดห้องเก็บของในระแวกแถวบ้านนี่แหละ
บ้านก็เป็นพื้นที่เดียวกันมีอยู่หลายหลัง
ห้องเก็บของตรงเนี้ย ในโสดบอกว่า
พอชกนางอาคอนจนสลบแล้วในโสด
จับขานางอาคอนลากลากเข้ามาในห้องเก็บของที่อยู่ข้างบ้าน
เพื่อเอามาซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็น
โสดบอกว่าพอลากนางอาคอนเข้ามาในห้องเก็บของแล้ว
ทำร้ายนางอาคอนอีกครั้งนะครับ
ด้วยการชกต่อยนะฮะ
ขณะที่นางอาคอนกำลังนอนคว่ำหน้าอยู่

โสดอ้างว่าเกิดความกังวล ว่าคนจะมาเห็น
ก็อุ้มร่างนางอาคอนขึ้นมาซึ่งตอนนั้นนางอาคอนเนี่ย
ยังไม่ตายยังหายใจรวยรินอยู่
จากนั้นก็เป็นการทำแผนจุดที่สาม
จุดที่สามเป็นรองโรงเก็บอุปกรณ์การเกษตรที่อยู่ในบ้านนี่แหละ

โสดเนี่ยบอกว่าได้ พาร่างนางอาคอนเนี่ย
เอามายัดใส่ลงไปในถังพลาสติกขนาดสองร้อยลิตร
ถังสีน้ำเงินที่มีชื่อคอนเขียนอยู่เนี่ย ค่ะ
บอกว่าพอเอาอาตัวเองเนี่ยคือนางอาคอนใส่ลงไปแล้วเนี่ย
ก็เดินไปตักน้ำใส่ถังใบเล็กมาเทใส่ถังสองร้อยลิตร
เทน้ำใส่ลงไปสามครั้ง
จนน้ำเนี่ยท่วมในถังเนี่ยสูงสักประมาณแปดสิบเซนติเมตร

ตามคำบอกเล่าของผู้ต้องหานะครับ
เนี่ยเทแบบนี้นะฮะเทไปสามครั้ง
พอเห็นว่าน้ำท่วมร่างนางอาคอนแล้ว

ตำรวจถามว่าแล้วเอาน้ำไปใส่ไปเททำไม

จากนั้นก็เอาผ้าใบที่อยู่ข้างถังพลาสติกมาปิดปากถัง

หรือไม่ให้ใครได้กลิ่น
แล้วตัวเองเนี่ยก็กลับไปนั่งอยู่ในบ้าน
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวในโสดไปทำแผนในจุดที่สี่นะคะ
ก็เป็นกระบวนการในเรื่องของการอำพลางศพอะค่ะ
คือในโสดรับสารภาพว่าช่วงประมาณสักสามทุ่ม
กลัวคนจะมาเจอศพนางอาคอน
โสเลยตัดสินใจเดินไปเอารถเข็นมานะคะ
นำถังที่มีร่างของนางอาคอนอยู่ในถังอะค่ะ
ออกไป จะนำไปอำพรางเอาไว้ที่อื่น
โสดบอกว่าตัดสินใจว่าเอาไปใส่เอาไว้ในเมนก็แล้วกัน
สุสานอยู่ท้ายหมู่บ้านเพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่เปลี่ยวนะคะ
ส่วนจุดที่ห้าค่ะก็คือจุดที่ในโสดนะคะ
เข็นรถเข็น ไปถึงเมนรถเข็นนี้นะคะ นี่ฮะ
ก็คือเอาถังที่บรรจุร่างของนางอาคอนลงจากรถเข็น
แล้วกลิ้งถังค่ะกลิ้งถังขึ้นไปด้านบน
คือถังเนี่ยมีร่างของนางอาคอนแล้วก็มีน้ำอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ครับ
น้ำหนักเยอะทางขึ้นเมนก็ลาดชันด้วย
โสดก็เลยเอารถเข็นเนี่ยขึ้นไปแล้วเอาถังขึ้นรถเข็น
ทีนี้เข็นไปเลยเข็นขึ้นไปบนเมนเลย

ถังอย่างเดียวไม่ไหวเพราะว่าทางลาดด้วยเลยเอาถังใส่บนรถเข็นแล้วก็เข็นขึ้นไป
พอไปถึงหน้าประตูเมนเนี่ยนะคะในโสดเปิดประตูเมนแค่ครึ่งบน
ผลักถังเข้าไปเลยผลักถังพลาสติกเข้าไปด้านในแล้วปิดประตูเมน
รถเข็นกลับบ้าน แล้วทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ

เอาติ่งเงาขึ้นบน อ่าติ่งเงาอะเอาเอาติ่งเงาขึ้นเลยอะ

การทำแผนประกอบคำรับสารภาพในแต่ละจุดของในโสดเนี่ย
ญาติของผู้เสียชีวิตเขาเห็นพฤติการอันโหดเยี่ยมครับ
เห็นการกระทำในการอำพลางศพเห็นการกระทำที่แบบโอ้โห
ทำแต่ละอย่างแล้วก็ทำทีเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ระหว่างทำแผนนะคะคุณผู้ชมนางอารีน้องสาวของผู้เสียชีวิตคือ
โมโหมากนะคะตะโกนด่าสาบแช่งตลอดเวลาค่ะ
เพราะผู้เสียชีวิตเขาคือผู้มีพระคุณนะคะ
เขาช่วยเหลือดูแลในโสดมาตลอดนะคะ
นี่ค่ะนี่คือน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ ทีนี้ค่ะ พ่อของผู้ก่อเหตุค่ะ
นี้เลยโอ้โหถ้ารู้ว่าโตมาแล้วจะนิสัยแบบนี้นะโอ้โหไม่
หน้าเลยรับไม่ได้นะคะที่ก่อเหตุฆ่านางอาคอนซึ่ง
คือน้องสาวพ่อน้องสาวแท้ๆของพ่อแล้วเป็นผู้มีพระคุณกับในโสดมากๆแล้ว
พฤติกรรมของในโสดเนี่ยนะพ่อบอกเลยว่าติดยาบ้านหนักมากนะคะ
เวลาเสพยาเวลาเมายาอาการแต่ละอย่างนะคะตาขวาง
พร้อมทำร้ายทุกคนที่ขวางหน้า
พ่อบอกว่าขนาดเนี่ยพ่อแท้นะยังเคยโดนต่อย
เคยโดนชกตั้งหลายครั้ง
ถึงขั้นที่ว่าไล่ให้ลูกตัวเองไล่ในโสดไปอยู่กับย่าเถอะ
เพราะกลัวว่าถ้าในโสดอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะกลัวจะทำร้ายพ่อกลัวจะทำร้ายทุกคน
แต่ก็ไม่คิดไงคะว่าการที่ปล่อยให้ในโสดไปอยู่บ้านย่า
จะทำให้นางอาคอนต้องมาเสียชีวิตด้วยน้ำมือของในโสด
ค่ะ ทำไมถึงจะต้องตี บุคคลคนนี้อันตรายครับพ่อแม้แม้แต่พ่อมันมันก็จะฆ่านะรู้วะ เออ อ๋อเหรอ เพราะเพราะเขาเมายาป่ะครับพ่อเหรียญ มันคนคนเป็นคนเป็นอะไรคนภาษา
พ่อที่มันเคยจะทำร้ายนี่ทำไงฮะ โอ้มันน่ะมอง

นี่แหละเออ ก็เลยคิดว่าไม่อยาก ผมเคยผมเคยต่อยแต่ผมสู้มัน

ลูกสาวของนางอาคอนลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เป็นอีกคนนึงแน่นอนที่โอ้โหความรู้สึกของเธอนะคะ
นางสาววนิดาอุปการะอายุยี่สิบเจ็ดนะคะชื่อน้องไฟล์
นี่นะคะน้องไฟล์ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอก
ว่ายิ่งเห็นขั้นตอนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของในโสด
ยิ่งเห็นพฤติการของในโสดแต่ละขั้นตอนที่ฆ่าแม่เธอ
อำพลางศพแม่เธอโกรธมากจริงนะคะรับไม่ได้ค่ะ
แต่มาถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก็พยายามจะทำใจพยายามจะปลง
ไม่อยากจะติดใจอะไรเพราะในโสดก็เป็นญาติพี่น้องคนหนึ่ง
แต่เสียใจมากที่เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละทำไมต้องมาทำร้ายแม่เธออย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ยอมรับนะคะว่าอยากให้ในโสดมาขอขมาศพแม่จะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน
แต่ถ้าตำรวจไม่พามาหรือในโสดไม่อยากมาก็ไม่เป็นไร
ก็แค่ให้ในโสดก็มีเวรมีกรรมติดตัวไปก็เท่านั้นแล้วกัน
ถ้าจะถามว่าอโหสิกรรมไหม ตัวน้องไฟล์บอกว่า ก็พยายามจะอโหสิกรรมให้นะคะ
ไม่อยากจะให้มามีบ่วงกรรมอะไรกับเธอกับแม่เธอไม่อยากจะต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกันอีกเลยค่ะ
นี่คือความรู้สึกของลูกสาวผู้เสียชีวิตนะคะ
สำหรับในโสดกับตัวน้องไฟล์แล้วก็กับแม่ของเธอก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้จริงแล้วก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากคือไม่ได้คุยกันอะ
เวลาคุยกันทีไรก็เหมือนกับถามว่ากินข่าวไม่กินอะไรหรือยังถามไถ่ในฐานะญาติ
โสดเองก็จะเป็นลักษณะถามคำตอบคำไม่ได้คุยหยอกล้ออะไรไม่ค่อยได้สูงสิงอะไรกันมากค่ะ
ถ้าเห็นแบบนี้น่ะ คือกับว่าเท่าไหร่ถ้าหันกับตากคือทำแมวเนี่ย มันสลดอยู่
คือตอนนี้เขาทำเขาก็ทำใจได้เกินหนึ่งแล้วไงแต่เขาเกลียดเขามากกว่าแบบ
แบบคิดว่ามันจะทำจะอ้างเนี่ย เราเราแบบเสียใจในตัวเขามากกว่าที่เขาทำแบบนั้นอะ
เพราะอย่างน้อยมันก็ครอบครัวเดียวกัน
ใช่ค่ะมันก็ต้องถึงที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าถ้าว่ามาคือถึงแกได้ถึง
ได้ประหารชีวิตหรือว่าได้ลดโทษอะคือมานี่ก็ไม่มีใครที่แบบต้องการ
แล้วก็คือเขากลัวกันแล้วไงค่ะเปิ้ลก็ไม่มีใครห้ามแล้วอะ
มันก็ต้องให้ถึงที่สุดอะยั่นก็อยู่ในคุกตลอดชีวิตเลยอะ
ใจก็อยากให้เขาเข้ามาเพราะว่าต้องได้ติดกรรมเขาไปตลอด
แต่ถ้าเขาแบบว่าขอคำมามันก็คือเป็นกรรมของเขาอะ
มันก็ต้องปล่อยอะค่ะกันเนี้ยมันทำอย่างไม่ได้แล้วอะ
ก็ต้องอโหสิกรรมให้อยู่แล้วล่ะค่ะไม่อยากเข้ามาจองเวรจองกรรมกันแฮม
ลูกสาวผู้ตายบอกอยากให้ติดคุกตลอดชีวิตไปเลยนะฮะ ค่ะ
คือออกมาก็ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนยอมรับนะฮะ
ท่านผู้ชมครับหลังจากทำแผนเสร็จนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวในโสดเนี่ยกลับไปที่สถานีตำรวจนะฮะ
ขั้นตอนการฝากขังกันต่อไปนะครับ

วันนี้เดินทางไปที่วัดบ้านโปงนะครับ
เป็นจุดตั้งบำเพ็ญกุศลศพ

วันนี้ครอบครัวนำรูปภาพนางอาคอนเนี่ย
ไปติดไปวางเอาไว้เพื่อแสดงความอาลัย
ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
นี่เป็นรูปต่างนะครับที่ครอบครัวนำมาติดเอาไว้
เพื่อแสดงความอาลัยกัน นะฮะในช่วงเวลาที่มีชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับ
นางอาคอนสมคำวัยห้าสิบเก้าปีนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับหมอผีประจำหมู่บ้าน
คุยกับมรรคทายกแล้วก็ผู้ที่เขาทำพิธีต่างในหมู่บ้านด้วยนะครับ
วันนี้มารวมตัวกันอยู่ที่อุโบสถที่วัดด้วยนะครับ
ได้คุยกับในจันทร์ที่เป็นสับปะเลอประจำหมู่บ้านด้วยนี่ฮะ
คุณนัทพงศ์ไปคุยด้วยเพราะว่าเห็นว่าอุ้ยทำไมวันนี้ข้าวของเครื่องใช้เยอะจัง
นะเมื่อวานนี้เนี่ย ในจันทร์เขาเพิ่งพาเราไปดูที่สุสานมานะครับ
ในจันทร์สับปะเรอของหมู่บ้านบอกว่าวันนี้หมู่บ้านเตรียมกระทงของเส้นไหว้
เอาไว้สิบสามกระทง ทางภาคเหนือเนี่ยคนเหนือเรียกว่าสตวง
กระทงนี้เรียกว่าสตวง เพื่อใช้เส้นไหว้ที่สุสานท้ายหมู่บ้าน
ที่เกิดเหตุนะฮะ เอาไปห้ากระทงตรงนั้น แล้วก็ที่บ้านนางอาคอนผู้ตาย
แปดกระทงแบ่งเป็นสองจุดคือจุดที่ถูกทำร้ายกับจุดที่ถูกนำร่าง
ยัดใส่ถังสองร้อยลิตรนะครับ ในกระทงเนี่ยจะมีของคาวหวานนะครับ
มีทงแดงสี่มุม ตามภาพที่หน้าจอแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เพื่อใช้ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณและทำบุญปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายภายในหมู่บ้านสันบ่อเย็น ค่ะ
ชาวบ้านจะได้สบายใจกัน สาเหตุที่ทำพิธีนะครับก็ถือว่าเป็นการปลดปล่อยดวงวิญญาณต่างๆด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นการตัดเรื่องของตัวตายตัวแทนด้วยเนื่องจากนางอาคอนผู้เสียชีวิตรายล่าสุดถือว่าเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ
คนในหมู่บ้านก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดการล้มตายตามกันไป
ถ้าไม่ได้ถอนทางเหนือกับเขาถือว่าไม่ได้ คนวิญญาณจะไม่ จะจะไม่ได้มารับบุญที่เขาทำบุญให้
เพื่อให้วิญญาณมารับรู้ว่าเออผู้ผู้ตายน่ะรู้ตัวว่าตายแล้วถ้า
ถ้าไม่ได้ถอนคนเหนือถือว่ายังไม่ได้ยังไม่รู้ตัวว่ามันตาย เออใช่
เพราะว่าตายผิดธรรมชาติเกี่ยวหนึ่งบางทีก็จะมีต่อต่อกัน

เลอจันทร์บอกแล้วว่านอกจากพิธีถอนดวงวิญญาณเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเตรียมของนะฮะในการที่จะนิมนต์พระห้ารูป
มาสวดท่องคาถาปลดปล่อยดวงวิญญาณด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะพิธีต่างๆที่มีขึ้นนะครับ
ก็จะต้องนิมนต์พระห้ารูป มาสวดนะครับเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณด้วยนะฮะ
สำหรับในโสดนะครับตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำไปดำเนินคดีเพิ่มเติมนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องต่างนะฮะที่สพแม่กานะครับหลังจากทำแผนเสร็จ
เตรียมจะส่งสารจังหวัดฮอดเพื่อขออนุมัติฝากขังในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาซ่อนเร้นหรือทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย นะฮะ
เดี๋ยวก็ต้องดูว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะพาตัวไปฝากขังที่ศาลหรือไม่อย่างไรนะฮะ ค่ะ